คือจะบอกว่าคนเราเนี่ยนะที่เป็นคารวาสทั่วไปเนี่ย
ไม่มีฮีริโอตะปะไม่ละอายชั่วกลัวบาปเนี่ยว่าแย่แล้วนะ
คนที่คลองสมณเพศเนี่ยเป็นถึงเจ้าอาวาสด้วยแย่กว่าอีกคุณ
คือไปมีอะไรกับศรีกา
หลังจากนั้นพอมีอะไรกันเสร็จปุ๊บพยายามที่จะขอเลิกกับศรีกา
เพราะว่าศรีกาผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นแม่ม่ายลูกติดค่ะ
เข้ามาผัวพันยุ่มย่ามในชีวิตเยอะเกินไปก็เลยขอเลิก
พอขอเลิกดีตกลงกันไม่ได้คุณ
สุดท้ายไปพลั้งมือไปฆ่าเขา
แล้วเอาศพของศรีกาผู้หญิงคนนี้แม่ม่ายลูกติดคนนี้อายุยี่สิบแปดปี
ไปยัดใส่ถุงดำแล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ในป่าข้างทาง
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้แม่ม่ายคนนี้เธอหายไปจากบ้านที่อำเภอจักราชนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ย ญาติเนี่ยก็ไปแจ้งความไว้ที่สพจักราชคือวันที่เจ็ดกรกฎาคม
พร้อมกับเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็บอกว่าฝากแชร์ด้วย
คนก็แชร์ต่อกันไปค่ะจนกระทั่งยี่สิบเจ็ดขออภัยยี่สิบสี่กรกฎาคม
มีคนไปพบศพเธอถูกฆ่ายัดอยู่ในถุงดำ
แล้วศพเนี่ยถูกทิ้งที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ทราบนะทราบต่อมาว่าผู้หญิงคนนี้คนที่เสียชีวิตเนี่ยคือ
นางสายสุดาพรมประดิษฐ์อายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ทีนี้สืบไปสืบมาตำรวจเก่งมาก
ไปดูในเฟซบุ๊คของเธอว่าก่อนหน้านี้เธอได้มีการคุยกับใครหรือเปล่า
คนล่าสุดที่ผู้ตายได้ไปคุยเนี่ยก็คืออดีต
พระครูสวัยตอนนั้นเนี่ยยังเป็นยังเป็นพระอยู่เลยนะ
ยังเป็นพระอยู่เลยนะคะพระครูสวัยเจ้าอาวาสวัดตะกรุมทอง
ที่หนองกี่บุรีรำนี่คือคนสุดท้ายที่ผู้ตายเนี่ย
ได้พูดคุยด้วยสืบไปสืบมาจนกระทั่งทราบว่า
พระรูปนี้เป็นคนลงมือฆ่าโอ้โหนะคะ
ตำรวจตามไปที่วัดเลยค่ะไปที่วัดตะกรุมทองนะคะ
ไปเอาตัวมาแล้วจับศึกพระครูสวัยเนี่ย
เป็นถึงขั้นเป็นเจ้าอาวาสนะแล้วเป็นรองเจ้าคณะตำบลโคกสว่างด้วย
โอ้โห ตำรวจเอาตัวมาแบบนี้ค่ะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจสอบปากคำไปทำผู้ตายทำไม
ไปฆ่าเขาทำไมนายสวัยตอนนี้เป็นนายแล้วนะ
อะนายสวัยยอมรับว่าลงมือฆ่าผู้ตายเนี่ย
เนื่องจากว่าแค้นแล้วก็โกรธที่ตนเองขอเลิกกับผู้ตายนะฮะ
แต่ผู้ตายเนี่ยกลับไม่ยอมเลิก คือย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
นายสวัยบอกว่ารู้จักกับผู้ตายผ่านทางเฟซบุ๊ก จากนั้นนัดเจอกัน
แล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันสักประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
แล้วให้เงินผู้ตายด้วยนะคะแต่ละครั้งเนี่ยสักประมาณ สองพัน บาท
ให้โทรศัพท์มือถือด้วยอีกหนึ่งเครื่องแต่ช่วงหลังเนี่ยคือ
นายสวัยให้การแบบนี้นะคะก็ผู้ตายตายไปแล้วพูดไม่ได้นะคะ
นายสอยบอกว่าผู้ตายเนี่ยช่วงหลังเริ่มเยอะแล้ว
เริ่มเข้ามายุ่มย่ำในชีวิตวุ่นวายมากเกินไปก็เลยขอเลิก
แต่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมเลิกดีแล้วถึงขั้นว่าครูเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวทั้งหมด
ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าอาวาสเนี่ยมาประจานนะคะ
จนกระทั่งวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันเดียวกับที่ผู้ตายเนี่ยหายตัวไปนะคะ
นัดเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ในพื้นที่ท้องที่อำเภอจักราชนะฮะ
ผู้ตายก็ยังยืนยันคำเดิมบอกว่าไม่ยอมเลิกแถมขู่ว่าถ้าเลิกนะเดี๋ยวเจอประจานแน่นอน
ประจานเรื่องของความสัมพันธ์ทีนี้นายสวัยบอกว่าก็เลยเกิดบันดาลโทษะ
โมโหพลั้งมือบีบคอนางสายสุดาจนกระทั่งเธอหมดสติไปในรถเก๋ง
หลังจากนั้นนายสวัยคนนี้ใช้เชือกรัดซ้ำที่คอจนกระทั่งเธอขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
แล้วเอาศพของเธอไปยัดในถุงดำเอาไปทิ้งเพื่ออำพรางคดี
จนกระทั่งมีคนมาพบศพคือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
สภาพศพที่เจอตอนนั้นเนี่ยคือเน่าเฟะแล้วค่ะคุณผ่านไปตั้งยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ
สุดท้ายเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้นตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้ว
แล้วเป็นถึงขั้นเจ้าอาวาสด้วย เป็นนักพระปฏิบัติแล้ว เป็นพระนักพัฒนาด้วยนะ
พระครูสวัยเนี่ยตอนที่ท่านคลองสมณเพศอยู่เนี่ยนะคะ
ท่านเป็นนักพระนักพัฒนานักปฏิบัติ
ไม่เคยมีพฤติกรรมเสื่อมเสียหรือว่าผิดศิลธรรม
เราไปถามสารวัตรกำนันตำบลโคกสว่าง
ซึ่งเป็นเพื่อนของอดีตพระครูสวัยตั้งแต่เด็ก
เล่าบอกว่าส่วนตัวเนี่ยทราบว่าผู้ตายเนี่ย
เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คของพระครูสวัย
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของชู้สาวด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงสารวัตรกำนันตะบนโคกสว่างค่ะ
ไม่นึกไม่ฝันนะว่าแกจะมาทำเหตุการณ์แบบนี้
ที่มันเกิดขึ้นแต่ ผมรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เคย
เคยมีมีเฟสแล้วเป็นเป็นเพื่อนในเฟสกันอยู่